เบรกนี้ดิฉันขอเสิร์ฟเลยค่ะความน่ารักของน้องเต้ายองนี่
เจอน้องเต้ายองไม่ได้อยู่บนเวทีคอนเสิร์ตคุณผู้ชมค่ะ
แต่ไปเจอในกองถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้เลย
ใครดังเขาจับมาใส่หมดเรื่องนี้นะคะ
ก็เลยขอคว้าตัวมาซบนิดนึงไม่ใช่ค่ะขอตัวมาสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
น้องเต้ายองเนี่ยบอกกับทีมงานเราบอกว่านี่เป็นหนังเรื่องแรกในชีวิตเลยนะ
หอแต๋วแตกนี่นะคะถือว่าเป็นประสบการณ์ที่สนุกมากเลย
ได้มาร่วมงานกับพี่หลายคนค่ะน้องบอกว่าตื่นเต้นมาก
แล้วเรื่องนี้นะคะน้องเต้ายองบอกว่ามีโดนดูดคอด้วยคุณ

ต้องรอดูในจอเขาคุณค่ะ ใช่ไหม
ส่วนเรื่องงานแสดงหมอลำเอายังไงดีคุณดูเอวอะโยกยังได้อยู่นะฮะ
เจ้าตัวบอกว่ายังคิวแน่นสุดอยู่ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงโชว์ในไลฟ์กลุ่มปิดค่ะ
ของระเบียบวาธศิลป์อย่างวันที่แปดตุลาคมนี้เดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะ
โชว์ชุดใหญ่แล้วก็ลีลาเอวหวานของเต้ายองได้เลยจ้

ยงเพราะแล้วก็หน้าหล่อของน้องเต้ายองกันนะจ๊ะ

ส่วนมากก็จะไลฟ์กลุ่มปิดนะครับผม
มันก็มีความรู้สึกตื่นเต้นนะครับครั้งแรก
แต่ว่าครั้งต่อไปมันก็ชินนะครับ
ครั้งต่อไปจะเป็นเมื่อไหร่ลูก

บินกลับไปซ้อมที่บ้านเกิดตัวเองครับ
เป็นวงของพ่อวีรพงศ์วงศิลป์นะครับผม
ขับไปแล้วก็วันที่วันที่ห้าเป็นของพี่แมน
พี่แมนวันที่เจ็ดของพี่ใหม่วัสลีนะครับผม
แล้วก็วันที่แปดเป็นของของทางวงเองครับ
โอ้โหงานเยอะขนาดนี้รอติดตามยาวได้เลยนะคะ
ดูแล้วก็ฝากจังหวะเอวหวานมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐกันด้วยนะคะ
แต่ว่าที่เห็นใส่รองเท้าแต่เมื่อสักครู่เนี่ยเป็นคาแรคเตอร์นะคะ
จริงน้องเขาแต่งตัวแบบว่าเท่หล่ออยู่